มันเกิดจากอะไร คือ ใช่ไงแล้วมันแพงนะ เอ็กซ์ สาม เนี่ยอุ้ยสามล้านกว่าบาทนะ ใช่ อยากได้อยู่แต่ไม่มีตังค์ สามล้านกว่าบาทนะ แล้ว ยี่ห้อดังอะ อ๋อเลยฮะ ครับ ครับ
เราก็เลยส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปที่ปั๊มที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะไปคุยกับพนักงานปั๊มน้ำมันคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเดินไปกำลังจะเคลื่อนย้ายรถที่จอดอยู่ข้างรถคันที่เกิดเหตุนี่แหละ
แล้วเขาได้กลิ่นเหมือนกับกลิ่นไฟไหม้ก็เลยเดินดูรอบรอบรถปรากฏว่าควันมันลอยออกมาจากรถจริง
พนักงานที่ปั๊มน้ำมันคนนี้ก็เลยรีบไปบอกเจ้าของรถให้รีบเอาคนที่อยู่ในรถออกมา
แล้วก็ช่วยกันใช้ถังดับเพลิงฉีดสิบนาทีควันก็ดับลงค่ะ
ใช่ค่ะหนูเป็นคนเห็นเหตุการณ์คันแรก
รถของหนูจอดอยู่ข้างรถลูกค้าคันที่เกิดเหตุ
พอดีหนูมาขยับรถหนูแล้วก็พอตอนลงมาจากรถนะคะก็ได้กลิ่นไหม้
ได้กลิ่นไหม้แล้วก็เลยลงมาดูให้แน่ใจ
แล้วก็เลยแจ้งพี่เจ้าของรถเขาอะค่ะ
แล้วก็คือควันมันเริ่มเยอะขึ้นนะคะ
ก็เลยวิ่งไปหยิบถังดับเพลิงมา
พอช่วงจังหวะประมาณห้านาทีเองค่ะ

แล้วข้างในมีเด็กด้วยแปดเดือนค่ะ
ทีนี้ค่ะเจ้าของรถชื่อว่านางระพีพรจุ้ยเจริญอายุสามสิบสองปีค่ะ
คนนี้ค่ะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยขับรถออกมาจากบ้าน

ก็จะพาลูกไปหาหมอในกรุงเทพค่ะ
สงสัยเหมือนกันว่ารถเกิดปัญหาแบบนี้ได้ยังไง

เพราะว่ามันป้ายแดงอยู่เลยซื้อมาได้แค่ไม่ถึงสามสัปดาห์ค่ะ

เจ้าของรถบอกว่าคือไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่ยังดี

ถ้าไปเกิดกลางถนนเกิดกลางทาง

ถ้าไม่มีคนช่วยไม่มีถังดับเพลิง

เราไม่เคยดัดแปลงไม่เคยทำอะไรกับรถเลย

แล้วแบบภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่าแบบ
คือมันพื้นว่างเลยค่ะ
ขับเข้ามามันไม่รู้สาเหตุในการปะทุ

ด้วยความที่โชคดีมากว่าโมแวะซื้อกาแฟที่นี่

แล้วโบขับรถไประหว่างทางเนี่ย
ถ้าเกิดไฟลุกท่วมคันโบจะทำยังไง

ตอนนั้นตอนนั้นเขาดมควันไปมากน้อยแค่ไหน

ลูกโบแบบสำลักควันไปมากกว่านี้
มันจะส่งผลต่อแบบสุขภาพเขาไปแค่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ลูกโมยังแค่แปดเดือนเอง

ปรากฏว่าคนที่มาเนี่ยกลับกลายเป็นประกัน

แต่ว่าเขาก็มีดีลว่าเดี๋ยวให้รถยก

เราก็แบบไม่ได้จะจี้เขาอะไรอย่างนี้
ความเข้าใจดีว่ามันเป็นบริษัทเอกชน

เราก็คิดว่ามันก็เป็นเคสที่ค่อนข้างใหญ่
คิดว่าเขาจะดำเนินการแก้ไขให้เราอย่างเร็วที่สุด
ปรากฏว่าเช้าวันอังคารโทรมาหาแฟนโบบอกว่า
ช่างไม่สะดวกจะเข้าตรวจสอบขอเข้าตรวจสอบเป็นวันพุธ
เราก็แบบ มันคืออะไร

อยากจะให้ทางบริษัทแสดงความรับผิดชอบ
เพราะกลุ่มควันมันน่าจะเกิดจากความผิดปกติ
ของรถแน่เพราะว่าจากการสังเกตตัวเครื่องนะคะ
มีร่องรอยไฟไหม้ที่ตัวเครื่อง ก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบหาสาเหตุให้เร็วที่สุด ครับ
คือสงสัยมากเพิ่งใช้งานไม่นานมาเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ได้ยังไง
คือตอนที่ควันมันออกมาคือเธอจอดแบบติดเครื่องเอาไว้นะคะจอดเอาไว้ในปั๊มเนี่ย
มันออกมาจากห้องเครื่อง ตรงฝากระโปรงหน้ารถ ใช่
นักข่าวของเราก็เลยไปที่ศูนย์จำหน่ายรถคันนี้ค่ะ แถวแถวรามอินทรา เออ
ได้มาตรวจสอบสภาพรถคันนี้แล้วนะคะครับแล้ววันนี้ส่งข้อมูลไปสำนัก
เขาก็ต้องตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงคือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ยังไม่รู้ผลด้วยกำลังรอผลการตรวจสอบอยู่
ว่าจะมีการเยียวยาอย่างไรนะคะ
ผมก็มีปัญหาคล้ายกันทางบริษัทเจ้าของรถแต่คนละยี่ห้อ
เขาก็ไม่รับผิดชอบเขาบอกผมต้องจัดการเอง

ผมไม่ได้จ่ายค่างวดไฟแนนซ์สามงวด